เอาล่ะช่วงแรกแบบนี้ไปทำบุญกันไหม ใช่ค่ะ
เสริมสิริมงคลกันหน่อยนะอะไรที่เป็นทุกข์นี่ก็ปล่อยมันไป
เพราะว่าช่วงหลังจากออกพรรษาก็จะมีงานบุญทอดกระถิ่น
หลายพื้นที่เขาจัดกันยิ่งใหญ่ไม่แพ้ที่จังหวัดพังงาค่ะคุณผู้ชม
ไปดูบรรยากาศที่พังงากันหน่อยค่ะว่าเขาจะยิ่งใหญ่แล้วก็คึกคักขนาดไหน
ค่ะเริ่มต้นด้วยขบวนนางรำนี่แหละค่ะมาร่ายรำฟ้อนกันอย่างสวยงาม
ครับนับจำนวนแล้วเนี่ยมีมากกว่าร้อยคนเลยนะคะโอ้นับไหวเหรอคะคุณ
นับไหวค่ะแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะยังมีขบวนพี่น้องชาวเมียนมาอีกกว่าร้อยชีวิตเช่นกันค่ะ
ครับที่มาร่วมขบวนแห่พุ่มทอดกระถิ่นที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ
ก็มีขบวนความยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร เรียกว่ามากันแบบยิ่งใหญ่จัดเต็มทั้งเครื่องแต่งกายแล้วก็พุ่มกฐินแบบนี้ อ่าฮะ
เขาก็จะนำพุ่มกระถิ่นเหล่านี้ไปประกอบพิธีที่วัดนะคะ
ครับพอขบวนแห่แห่กันไปถึงวัดแล้วค่ะคุณผู้ชมตลอดระยะเวลาเส้นทางก็มี
ประชาชนชาวบุ้งชาวบ้านตามที่อยู่รายทางก็อนุโมทนาสาธุด้วย
พอมาถึงวัดแล้วก็จะมีการแห่วนรอบบท
สามรอบจากนั้นขบวนแห่พุ่มทอดกระถิ่น
ก็จะเข้าสู่การทำพิธีทางสงฆ์ที่สาราการประเรียน

ปีนี้นะคะก็ได้จัดประเพณีการทอดกระถิ่นสามัคคีด้วย
ก็คือเป็นการทอดกระถิ่นที่ร่วมกันไม่ใช่มีเจ้าภาพคนเดียว

ก็ถือว่าตามแรงศรัทธานะ
บางคนกำลังทรัพย์มากก็ถวายมาก
บางคนน้อยก็ว่ากันไปเรื่องบาปเรื่องบุญ
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองหรอกเรื่องจิตใจเรามากกว่า
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็เป็นการทำบุญตามประเพณี
เพื่อสร้างสาราบำเพ็ญกุศลแทนหลังเก่าที่มันชำรุดซุดโทรมมานาน

งานนี้ยังมีการทำโรงทานขึ้นมาให้ประชาชนได้ทานกันฟรีกว่าร้อยร้านด้วย
งานนี้ยิ่งใหญ่จริงเขาบอกว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ประจำปี
ที่พี่น้องจังหวัดพังงาแล้วก็ชาวเมียนมามาร่วมกันแบบนี้นะ

ใช่แล้วเปิดสู่อาเซียนค่ะ
ประเทศไทยแล้วก็ประเทศแถบนี้เขาก็นับถือศาสนาพุทธ
มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งไลน์มาพอดีเลยนะ

ไม่รู้ไปร่วมงานบุญกระถิ่นนี้มาหรือเปล่า
งั้นส่งไลน์มาบอกอีกสักทีว่าคุณผู้ชมนั้นไปมา